มีการปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของการเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
จากเดิมเนี่ยเก็บข้อมูลแค่ใบหน้ากับลายนิ้วมือ
เดี๋ยวนี้จะมีการเก็บข้อมูลม่านตาเพิ่มแล้วนะ
ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วก็มีความปลอดภัยสูงสุดด้วย
นายธานีทองพักดีรองประหลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
คือหนึ่งก็คือเรื่องของการลดคุณลักษณะการรักษาความปลอดภัยของเล่มหนังสือเดินทาง
เพื่อให้ราคาต่ำลงจนอาจจะถูกปฏิเสธเข้าเมืองได้
เรื่องนี้รองประหลัดกระทรวงต่างประเทศยืนยันในข้อเท็จจริงบอกว่า
หนังสือเดินทางรุ่นใหม่ของไทยจะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่มาใช้
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะว่าถ้าเอาไปใช้ต่างประเทศแล้วไม่มีปัญหาแน่นอน
โดยโครงการจ้างผลิตหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์ระยะที่สามนี้นะคะ
และคะแนนด้านประสิทธิภาพไว้ที่ร้อยละหกสิบค่ะ
ผู้ชนะจึงไม่อาจจะเป็นผู้ที่เสนอราคาต่ำที่สุด
แต่ต้องเป็นผู้ที่ยื่นข้อเสนอที่ได้ราคาแล้วก็ประสิทธิภาพรวมมากที่สุด
โดยเฉพาะหนังสือเดินทางรุ่นใหม่นะคะจะมีการเพิ่มการจัดเก็บข้อมูลชีวมาชีวมาตรเพิ่มขึ้น
จากเดิมที่บอกไปนะคะว่าเก็บเฉพาะใบหน้ากับลายนิ้วมือ
ตอนนี้จะมีการจัดเก็บม่านตาเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งข้อมูลชีวมาตรนี้ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณลักษณะความปลอดภัยสูงสุดในการป้องกันการปลอมแปลงหนังสือเดินทาง
ทีนี้ค่ะผู้ที่จะร่วมโครงการจ้างผลิตหนังสือเดินทางอิเล็กทรอนิกส์นี้นะคะ
ถ้าผู้ชนะได้คะแนนในส่วนของเกณฑ์ประสิทธิภาพด้านคุณลักษณะความปลอดภัยสูงเป็นอันดับแรก
ก็จะถือว่าได้ดำเนินการเรื่องนี้ หนังสือเดินทางในไทยในปัจจุบันค่ะคุณผู้ชม
เป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ
ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาที่สมควรได้รับการพิจารณาด้วย
โดยปัจจุบันมีหลายประเทศเลยนะคะหันมาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า
จะนำมาใช้ในการสร้างภาพเสมือนจริงด้วยเลเซอร์ด้วย
นอกจากนี้นะคุณผู้ชมในการดำเนินโครงการจ้างผลิตหนังสือเดินทาง
และคุณลักษณะของหนังสือเดินทางให้ดียิ่งขึ้น
เพื่อความสะดวกรวดเร็วและความปลอดภัยของประชาชน
อย่างเช่นเรื่องการเปิดสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวในต่างจังหวัด

หรือว่าเรื่องของกระบวนการรับคำร้องทำหนังสือเดินทางเนี่ย
จากปกตินะ ยี่สิบ นาที

ให้เร็วขึ้นเหลือประมาณสิบสองนาที

โอ้วันก่อนผมเพิ่งไปทำมานะ
ก็เร็วมากนะแป๊บเดียว

สี่ร้อย ห้าร้อย แต่ว่าแป๊บเดียวรันแป๊บเดียวก็ได้ได้ทำเลย

ผู้ที่ต้องการทำหนังสือเดินทางที่บรรลุนิติภาวะแล้วนะ

จะทำหนังสือเดินทางอายุห้าปีหรือว่าสิบปี
อันนี้ก็เป็นความพิเศษเพิ่มขึ้นที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
ก็คาดว่าพาสปอร์ตรุ่นใหม่น่าจะเริ่มใช้ได้
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะจ๊ะ